หลังจากที่ได้เดินทางไปเยือนพม่านะครับ
มาวันนี้นายโรดริโกดูเตอร์เต้ประธานพิธีฟิลิปปินส์
ก็ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
พัฒนาเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวเกษตรวิทยาศาสตร์
และร่วมมือระดับทวิภาคีรับมือภัยก่อการร้าย
โดยพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้ให้การต้อนรับผู้นำฟิลิปปินส์ในฐานะแขกของรัฐบาลนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีได้นำประธานธิบดีฟิลิปปินส

ก่อนที่จะลงนามบันทึกความเข้าใจข้อปฏิบัติ

คือหนึ่งความตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับฟิลิปปินส์
ว่าด้วยความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
การดำเนินงานตามโครงการความร่วมมือด้านการท่องเที่ยว
และสามนะครับข้อปฏิบัติว่าด้วยความร่วมมือ
สาขาเฉพาะเกี่ยวกับการเลี้ยงกระบือปลักและกระบือนม
ระหว่างศูนย์กระบือนมฟิลิปปินส์และกรมประสุทธิ์

ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า

ที่จะช่วยส่งเสริมความมั่นคงทางอาหาร
ผู้นำฟิลิปปินส์ก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ
ต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และรู้สึกยินดีกับความร่วมมือที่ใกล้ชิด

แต่ยังกังวลต่อความท้าทายของการก่อการร้ายและแนวคิดสุดโต่ง

โดยเห็นพ้องว่าความร่วมมือในระดับทวิภาคีภูมิภาคและระหว่างประเทศ
เป็นสิ่งจำเป็นที่จะรับมือกับภัยคุกคามเหล่านี้
และทั้งสองประเทศยินดีที่จะลงนามบันทึกความเข้าใจ
ว่าด้วยความร่วมมือด้านการต่อต้านการลักลอบค้ายาเสพติด
เคมีพันธุ์และสารตั้งต้นที่อยู่ใต้การควบคุมระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์
หลังจากนั้นนะครับผู้นำทั้งสองก็ได้ร่วมรับประทานอาหารค่ำ
ซึ่งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ก็ได้อวยพรวันเกิดให้กับนายกรัฐมนตรี
ก็ทำให้ผลเอกประยุทธ์ออกอาการเขินเล็กน้อยนะครับ
ก่อนที่จะกล่าวขอบคุณผู้นำฟิลิปปินส์
โดยในปีนี้ครับฟิลิปปินส์รับหน้าที่เป็นประธานอาเซียน
แล้วก็เป็นปีที่สำคัญที่การก่อตั้งอาเซียนนั้นมีมาครบ ห้าสิบ ปีครับ